ไปดูเหตุการณ์สลดในวงการผ้าเหลืองครับมิ้นและคุณผู้ชมฮะ
ในพื้นที่จังหวัดเลยพระสองรูปชวนกันมาทำคั่วกลิ้งหนูนา
ได้หนูนามาสองตัวครับย่างหนูหลังจากนั้นอ้าวซื้อเหล้าขาวมาหน่อย
มากรึบกรึบกันหน่อยฮะ พระครับอันนี้พูดถึงพระใช่ไหมคะ
ฟังไม่ผิดฮะเล่าเข้าปากคราวนี้ลืมหมดแล้วครับว่าสถานะตัวเองเป็นพระครับ
ชักมีดออกมาแล้ว แทงกันมรณภาพไปหนึ่ง อ๋อ อ้าว
เมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูครับเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เหตุการณ์สลดเกิดขึ้นภายในวัดแห่งหนึ่งครับสุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวพระที่ก่อเหตุ
หลังจากที่ขับรถหลบหนีไปนะครับตำรวจสภปากชมรับแจ้งว่ามีพระลูกวัดบ้านห้วยเทียนในพื้นที่ตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลยครับ
โดนแทงมรณภาพหน้ากุฏิเจ้าอาวาส พอไปถึงเจอกองเลือดบนแคร่นะครับ
อยู่ที่พื้นหน้ากุฏิ จากการตรวจสอบทราบว่าผู้ก่อเหตุคือพระคมสันอายุห้าสิบเก้าปี
ในขณะที่พระที่มรณภาพนั้นทราบชื่อต่อมาคือพระยุทธนาหรือพระเต้ยอายุห้าสิบหกครับ
โดนมีดแทงเข้าไปที่ชายโครงซ้ายที่คอหน้าอกหัวไหล่แล้วก็หน้าผากนะฮะ
มรณภาพหลังจากที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่วัดบ้านห้วยเทียนครับ
อย่างที่บอก หลังก่อเหตุแล้วพระคมสันเนี่ยขับรถเก๋งตั้งใจจะหลบหนี
อยู่ในพื้นที่อำเภอปากชมเหมือนกันนั่นแหละฮะ
ตำรวจไปคุมตัวได้สภาพยังเมาแออยู่เลย
นี่ครับตอนที่ไปคุมตัวเจ้าตัวสารภาพแทงพระเต้ยจนมรณภาพจริงๆ
หลังจากนั้นจากห่มเหลืองครับพาไปศึก
พาไปศึกเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดภาพมาเป็นภาพนี้ฮะ
พามาชี้จุดทำแผนเมื่อคืนที่ผ่านมาและแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาครับ
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
พบว่าชาวบ้านกำลังนั่งพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ช่วยกันล้างคราบเลือดที่พื้นนะฮะเนี่ยฮะนั่งล้อมวงคุยกัน
คุณแซคก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และได้คุยกับรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระครูบุญเมืองครับ
บอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย รักษาการเจ้าอาวาส ชวนพระเต้ย
พระที่มรณภาพที่โดนแทงไปเยี่ยมแม่ที่มหาสารคาม
ขากลับได้หนูนามาสองตัว ได้หนูนามาก็เลยให้พระเต้ยเนี่ยเอาไปทำอาหารกิน ค่ะ

อันนี้ฆ่าสัตว์เป็นอาหารนี่ทำได้ไหมคะ?
ไม่แน่ใจว่าได้หนูนามามีใครมาถวายให้หรืออย่างไร

ได้หนูนามาสองตัวก็อ้าวเอาไปทำกินก็แล้วกัน
หุงหาปรุงอาหารด้วยตัวเองเลยครับ

พระเต้ยเนี่ยก็เลยนึกถึงพระอีกรูปหนึ่งที่รู้จักและสนิท
ก็คือพระคมสรรพระคนที่ก่อเหตุนั่นแหละครับ

มาทำเมนูคั่วกลิ้งหนูนา
และกระดกเหล้าขาวกรึ๊บไปสองขวดครับ

คล้อยบ่ายสั่งเพิ่มมาอีกสองขวดครับ
เติมหน่อยฮะเดี๋ยวพร่องเติมเหล้าขาวอีกสองขวด

จังหวะนั้นเนี่ยสี่ขวดแล้วนะเหล้าขาว

อาตมาขอกลับวัดก่อนแล้วนะคุณ

เถียงกันว่าใครรู้จักคนใหญ่คนโตมากกว่ากัน
ใครเส้นใหญ่มากกว่ากัน ขิงกันโอ้
เนี่ยฮะอวดอ้างว่ารู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้วัดกันครับ

จะกลับก็ไม่ได้กลับมาชวนทะเลาะเรื่องว่า

เดินกลับไปที่รถไม่ได้สตาร์ทรถนะฮะ

รักษาการเจ้าอาวาสออกมาเห็นครับ
หลังจากนั้นพระคมสรรก่อเหตุเสร็จแล้ว

แล้วขับรถเก๋งหลบหนีไปอีกวัดหนึ่ง

สีเหลืองมีญาติเป็น ทั้งนั้นที่ละ คือเรื่องอะไรนะ
คนหนึ่งก็ว่าญาติมีเส้นมีสายมีอะไรนี่นะมันไม่ใช่มีแต่วันนี้นี่หลายวันแล้ว เขารู้จักกันว่า ก็แสดงว่าเขากิน เขารู้จัก

กินด้วยกันอยู่บ่อยแล้วก็ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ
รักษาการเจ้าอาวาสท่านบอกแบบนี้นะฮะทีมข่าวบอกว่า
รักษาการเจ้าอาวาสเองท่านก็ไม่ค่อยได้แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ
ให้สัมภาษณ์ก็เลยอาจจะเสียงดังฟังไม่ชัดสักเท่าไหร่นัก
เราได้วงจรปิดเมื่อวานนี้ครับหกโมงสี่สิบเก้านาที
พระเต้ยที่มรณภาพออกไปบินทบาทตามปกติ
เดินตามหลังไปแล้วมีเด็กวัดปิดท้ายครับ
อีกมุมหนึ่งวงจรปิดช่วงประมาณสองทุ่ม
หลังจากที่พระคมสรรใช้มีดแทงพระเต้ย
หลังจากนั้นก็ขับเก๋งสีแดงครับนี่ฮะรถของพระคมสรร
สภาพค่อนข้างเก่าออกไปทางหน้าปากซอยวัด
ทุ่มหกนาทีรถโรงพยาบาลรถฉุกเฉิน
วิ่งเข้ามาในซอยครับ เจ้าอาวาสวัดเนี่ย
ท่านเป็นคนโทรเรียกโทรตามรถนะฮะรถวิ่งสวนเข้าไปแล้ว
เพื่อจะไปรับตัวพระเต้ยซึ่งโดนแทงและเลือดอาบเต็มพื้นเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกันกับหนึ่งในพระลูกวัด
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับมิ้นและคุณผู้ชม
พระเต้ยซึ่งท่านโดนแทงและมรณภาพเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพระอยู่ที่นู่นสกลนคร
แล้วแหกพรรษาคืออยู่ไม่ครบพรรษาครับ
ช่วงพรรษาต้องจำวัดใช่ไหมครับจำพรรษา
แหกพรรษามาพอย้ายมาอยู่อีกวัดหนึ่งอยู่ไม่ได้อีกไม่พอใจ
มีข่าวบอกว่าพระเต้ยไม่พอใจญาติโยมที่ถวายปัจจัยน้อยใส่แค่ซองละร้อยสองร้อยไม่พอใจอยากได้ขั้นต่ำอยากได้
ความคาดหวังนะ นี่ฮะอันนี้เป็นพระลูกวัดที่ ให้ข้อมูลเอาไว้ อืม
ตอนนี้มีคำสั่งให้พระเต้ยกลับไปจำพรรษา
แต่ไม่ยอมไปครับเจ้าตัวตอนนั้นไม่ยอมไป
ไม่ฟังคำสั่งพระผู้ใหญ่ประกอบกับว่าพระเต้ยรู้จักกับพระอาจารย์เมือง
รักษาการเจ้าอาวาสที่ให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อกี้นี้นะฮะ
ก็เลยอะให้มาอยู่ที่วัดวัดที่เกิดเรื่องนั่นแหละช่วงประมาณเดือนตุลาคม
ทุกเช้าแม้ว่าจะเห็นพระเต้ยออกไปบินทบาท
แต่ไม่ฉันเช้าร่วมกับพระรูปอื่นนะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลจากพระลูกวัดเล่าให้ฟังนะ
พระเต้ยมีข้อมูลว่ามีอีกอาชีพ ไม่ได้เป็นพระอย่างเดียวเหรอเนี่ย

ขายพระเครื่องด้วยฮะให้เช่าบูชาพระเครื่องครับ
ที่ผ่านมาทุกคนรู้เรื่องของพระเต้ยที่ดื่มเหล้า
แต่ปรากฏว่าแม้แต่รักษาการเจ้าอาวาสท่านก็ไม่กล้าตักเตือน
กลัวจะมีปากเสียงกลัวจะทะเลาะกลัวจะมีปัญหา
พระลูกวัดเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
ลูกที่ตายมาจากคำตะก้า

พอจะออกพรรษาได้ประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ยแหกพรรษามา
พระองค์ที่ตายนี่ก็บอกว่าเขา
ญาติโยมเขาใส่ใส่ซองปัจจัยให้มันน้อย
ไม่พอใจอยากได้เยอะ
เรื่องของเรื่องก็เลยไม่พอใจ

ตอนแทงกันนี่ก็เจ้าอาวาสก็อยู่ข้างใน
หลวงพ่อก็อยู่ข้างในนี่ก็อยู่ข้างใน

พอพอเปิดประตูออกมาดูแล้ว

ตอนที่โดนแทงเนี่ยเจ้าอาวาสออกมาเห็น

ส่วนพระคมสรรที่ก่อเหตุขึ้นรถขับออกไป
วงจรปิดดูอีกครั้งตอนประมาณสักสองทุ่มฮะ
จังหวะที่รถของพระคมสรรขับออกไปที่ปากซอยของวัดคือคันนี้นะฮะ

นี่คือหลักฐานสำคัญและล่าสุดมาสดร้อนเมื่อกี้ครับ

เป็นภาพของรถนี่
แสงกลางวันจะเห็นชัดเลย
รถของพระคมสรรเก๋งแดงคันนี้
น่าจะเป็นจังหวะตอนที่ ขับมาที่วัด นะฮะ
เพราะว่าไปช่วยกันทำหนูนาย่างเตรียมจะ คั่วกลิ้งไง ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอตกกลางคืนปั๊บทะเลาะกัน

รู้จักคนใหญ่คนโตมากกว่ากัน

และพอกลางคืนก็เลยขับรถเก๋งแดงคันนี้แหละ

พระที่ถูกแทงและมรณภาพเดินทางไปเก็บข้าวของ

รู้ว่าพระเต้ยเนี่ยเป็นคนที่ขี้โมโหหงุดหงิดง่ายชอบบ่นแล้ว
ก็รู้จักสนิทกับพระคมสรรมือแทงมานานแล้วเรื่องที่ดื่ม
เหล้า ญาติรู้มาตลอด ญาติรู้มาตลอดฮะ แต่ไม่ อืม แต่ก็ยังเหรอคะ
คิดว่าจะดื่มหนักถึงขั้นว่าเมาไม้ไม่ได้สติ ญาติก็ไม่
รู้ว่าเมาหนักขนาดนั้นเคยพูดเตือนแล้วเคยบอกแล้วเคย
เตือนแล้วพระเต้ยก็รับปากว่าเดี๋ยวจะดื่มให้น้อยลงไม่
คิดเลยว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ญาติเองก็เสียใจครับ
เท่าที่รู้เขาก็สนิทสนมกันนะครับ แต่ว่า ไอ้ เหตุการณ์
เมื่อคืนผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรเขาถึงถึงได้เกิด
ทะเลาะวิวาทได้ที่ว่าแทงกันเสียชีวิตนี่แหละครับ
เรื่องกินเหล้าเขามีมาก่อนหน้านี้ เขาก็ มีบ้างแต่เขาก็ไม่

ช่วงค่ำวันนี้ครับผู้นำชุมชนนิมนต์ พระมาทำพิธีสวด
ถอนวิญญาณพระเต้ยบริเวณกุฏิเพื่อความสบายใจและเป็น
การปลดปล่อยดวงวิญญาณด้วยครับปักทูบทำพิธีบริกรรม
คาถาพระห้ารูปนั่งสวดถอนวิญญาณตามความเชื่อร่างของ
เต้ยนั้นครอบครัวและญาติจะรับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่จังหวัดสกลนคร วัดแห่งแรกที่เคยจำพรรษาที่นั่นจำ
วัดที่นั่นแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ระหกระเหินมาครับ